และในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังและปากคลองตลาดค่ะครับ
มีประชาชนเดินทางมาทำบุญตักบาทในโอกาสครบหนึ่งปีแห่งการเสด็จสวรรคต
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบอพิษ
ขณะที่ซุ้มพระบรมชายาลักษณ์นะคะซึ่งตั้งอยู่ที่ริม
กำแพงพระบรมมหาราชวังมีประชาชนทยอยเดินทางมาค่ะ
เพื่อมาวางดอกไม้เพื่อถวายสักการะตั้งแต่ช่วงเช้า
บรรยากาศล่าสุดนะคะติดตามได้จากคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะคะ
จากพระบรมมหาราชวังค่ะเชิญค่ะ
บรรยากาศโดยรอบพระบรมมหาราชวังในช่วงเช้าวันนี้นะคะ มีประชาชนทยอยเดินทางมา
เพื่อวางดอกไม้สดและพวงมาลัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรริมกำแพงพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เช้ามืด
ขณะที่ปากคลองตลาดก็มีการทำบุญตักบาตรตั้งแต่ช่วงเช้าเนื่องในโอกาสครบหนึ่งปีแห่งการสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ที่ชุมชนปากคลองตลาดบริเวณตลาดยอดพิมานเช้านี้นะคะเต็มไปด้วยประชาชนที่เดินทางมาซื้อดอกดาวเรือง
ดอกไม้ที่มีสีเหลืองสีที่ตรงกับวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เพื่อนำไปร้อยมาลัยดาวเรืองจำหน่าย หลายคนก็เลือกซื้อในรูปแบบพวงมาลัยสำเร็จรูป
เริ่มต้นที่พวงละ ยี่สิบ บาท แม่ค้าดอกไม้รายนี้นะคะเล่าว่า
หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมามีประชาชนมาซื้อดอกดาวเรืองจำนวนมาก
ทำให้ตลาดในช่วงนี้มีปริมาณดอกดาวเรืองเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละเจ็ดสิบค่ะ
โอ้โหเช้านี้เป็นวันเป็นเช้าที่คึกคักมากเลยหนูจ๋า
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันคึกคักมาหลายวันหลายหลายวันแล้วนะ
ตั้งแต่ในหลวงท่านเขาเรียกอะไรอะ

วัดราชบูรณะราชวรวิหารและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรวิหารรวมแปดสิบเก้ารูปเดินบิณฑบาต ส่วนจุดนี้คือเต็นท์กองอำนวยการของชุมชนปากคลองตลาดที่เป็นศูนย์ประสานงานในการจัดกิจกรรมจัดอุโมงค์ดอกไม้ซุ้มเพื่อพ่อโดยใช้ดอกดาวเรืองกว่าล้านดอกประดับตกแต่งในระยะทางกว่าสี่ร้อยเมตรบนถนนจักรพงศ์ที่จะเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบตุลาคมนี้ซึ่งระหว่างนี้นะคะก็เปิดให้
ประชาชนที่สนใจร่วมสมทบทุนหรือร่วมซื้อเสื้อสนับสนุนกิจกรรมเพื่อแสดงความจงรักภักดีร่วมกับชาวชุมชนปากคลองตลาด ขณะที่บรรยากาศบริเวณซุ้มพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่ถนนหน้าพระลานในวันนี้นะคะยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาวางดอกไม้เพื่อถวายสักการะตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่ง
ปีวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ สำหรับประชาชนที่ต้องการเดินทางมาเพื่อวางดอกไม้สดและพวงมาลัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าบริเวณริมกำแพงพระบรมมหาราชวังในวันนี้นะคะสามารถเข้าได้ที่จุดคัดกรองทั้งสองจุดคือบริเวณจุดคัดกรองที่ท่าช้างและด้านข้างกระทรวงกลาโหมค่ะชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ